มีคนเอาพวงมาลัยดอกมะลิเนี่ยนะสี่แสนกว่าพวงอะ โอ้โห
สี่แสนกว่ามันจะเยอะขนาดไหนเอามา แก้บนเนี่ย ขอดูภาพหน่อยค่ะ โอ้ใช้นึกภาพไม่ออก
มันเป็นอย่างนี้เองสี่แสนกว่าพวง คือมองไปแล้วก็คือแบบโอ้
ละลานตาเต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นดอกไม้จริงทั้งหมดหรือเปล่า?
ไม่รู้นะ เนี่ยเนี่ยดอกมะลิทั้งนั้นน่ะ
แล้วต้องหมดไปแบบสวนต้องเท่าไหร่
ที่ไหนรับทำเนี่ย นั่นน่ะสิแล้วต้องทำเจ้าเดียวหรือเปล่า
หรือว่าเจ้าเดียวทำไม่ทันแล้วจะต้องไปหาหลายเจ้า
ผมว่าต้องหาหลายเจ้า นี่คุณผู้ชมเอาตัวเลขแบบเป๊ะเลยไหม
ตัวเลขเป๊ะคือสี่มันก็ยังไม่เป๊ะแหละ
สี่แสนสองหมื่นเก้าพันกว่าพวง เออก็นี่แหละค่ะ อืม
ระดมมาจากร้านขายดอกมะลิทั่วเชียงใหม่ร้านเดียวไม่ไหว
ทั่วเชียงใหม่เลย ทั่วเชียงใหม่สี่สิบกว่าร้าน
สังเกตได้ไงพี่เบิร์ตก็ดูสิคือขนาดหรือว่าไซส์
ว่าน่าจะข้ามจังหวัด น่าจะข้ามจังหวัดดู
เยอะมากใช่ไหม เนี่ยคือเขาต้องเอารถกระบะนะ เออ
ขนลำเลียงมานะตั้งแต่เช้า
จนถึงเที่ยงของวันที่ยี่สิบแปดนี่แหละค่ะมาแก้บน
แก้บนหลวงพ่อทันใจที่วัดพระธาตุดอยคำ
แล้วที่คุณผู้ชมเห็นทำไมมันเป็นแบบว่าแบบสูงขึ้นมา
ไม่ใช่แบบเป็นพวงข้อมืออย่างที่เราเคยเห็นกัน
คือมีพานอยู่ด้วย สี่ร้อยเก้าสิบสอง พานแล้วมีพวงมาลัยวางอยู่ข้างบน

ทั้งนักท่องเที่ยวชาวบ้านที่เขามากราบสการะขอพร

หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายบอกว่านี่เพิ่งเห็นนะ
ว่าเป็นพวงมาลัยแก้บนเยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย
ชาวบ้านเขามากราบขอพรขออะไรบ้างขอทุกเรื่องล่ะค่ะ
คือสงสัยว่าถ้าคนที่เอาเนี่ยพวงมาลัยมาถวายมาแก้บนขนาดนี้
เขาต้องได้อะไรแบบ เยอะมากนะ

เขาได้อะไร ก็เลยอยากรู้ใช่ไหมเออ
นี่ไงเราไปคุยกับเจ้าของร้านคุณจอยมะลิสดนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ลูกค้าทักมา
บอกว่าจะขอซื้อมะลิแก้บนแสนนึงคิดว่าแบบแสนพวงแต่ไม่ใช่
คือแสนบาทต่อร้านคือตั้งงบซื้อมะลิเอาไว้เนี่ย

ก็เลยบอกให้คุณโรสลินเจ้าของร้านคุณจอยมะลิสดเนี่ยนะ

ทีนี้ก็เลยแนะนำว่าอะสี่ห้าร้านที่แบบเธอรู้จักอะ

อย่างร้านของเอ่อเนี่ยร้านจอยมะลิสดเนี่ยนะคะ
ขายมะลิได้เจ็ดหมื่นพวง
พวงละเท่าไหร่พวงละเจ็ดบาท

เขาบอกว่าหูนี่เอาจริงนะพี่ขายมา
พี่ไม่เคยขายได้แบบมากขนาดนี้เลยอะค่ะ

แต่ว่าเราเข้าใจว่าหนึ่งแสนพวงค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าซื้อทั้งหมดสามล้านบาท
มะลิของเรา ไม่เพียงพอค่ะสำหรับ
สำหรับเงินสามล้านบาท

ลูกค้าจะกระจายบุญอยู่แล้วค่ะค่ะ

นี่แต่ละร้านที่รับออเดอร์รอบนี้ไปนะ

น่าจะร้อยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเนี่ยพอเห็นแบบนี้เนี่ยนะคะ
เจ้าอาวาสวัดดอยคำบอกแบบนี้บอกพวงมาลัยที่นำมาเรียงถวายเป็นพุ่ม
พุ่มละ หนึ่งพัน พวงเนี่ยราคาเฉลี่ยนะพวงละ แปด บาท
รวมมูลค่าดอกมะลิเนี่ยก็สามล้านสี่แสนกว่าบาท
นี่ถือเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่มีการเอาพวงมาลัยดอกมะลิขนาดมาตรฐานเลย ครับ
ความยาวสี่สิบเซนมาแก้บนแล้วถามว่าใครอะใครอะเป็นคนมาแก้บนอยากเห็นหน้าใช่ไหม
ได้โดนอะไรมา เอออยากรู้รายละเอียดมากเลยเนี่ยค่ะ
เจ้าวาดบอกแบบนี้บอกว่าอ๋อโยมเขาไม่อยากจะออกนาม
ไม่อยากจะให้บันทึกภาพตัวของโยมที่มาแก้บน
งานเรื่องโชคลาภ ได้รับโชคใหญ่ก็เลยมาแบบนี้อะ อืมแต่ เนี่ยหลวงพ่อทันใจนี่หลายคนก็ไปขอกันเยอะนะ เออ ใช่ใช่ค่ะ
คือเขาบอกว่าจริงก็ขอได้ทุกเรื่องแหละ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการค้าขายโดยเฉพาะเรื่องของการขายที่ดิน
บางคนแบบได้แบบเป็นหลักแบบร้อยล้านอะไรอย่างนี้เลย ร้อยล้าน